เรื่องราวแปลกกับวัวแปลก
วัวตัวนี้ไม่เหมือนวัวตัวอื่น
เขาบอกว่ามีลักษณะที่มันโดดเด่น
คล้ายกับจะเป็นพระยาวัว

มามาดูวัวดูโคตัวนี้บอกเลยเรื่องวัวเนี่ยไว้ใจผม
คือเรื่องโคเนี่ยคุณชนะเขาดูมาเยอะ

เขาก็จะมีความชำนาญในการดูรูปภัณฑ์สันฐานของโค

โคดีโคสวยโคแบบไหน
ตามมาดู ที่นี่ครับวัดสันติวนารามหรือวัดอีสานเขียว เออ
ที่ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเชียงอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี
ที่นี่เขาว่ากันว่ามีวัวที่มีลักษณะจะเป็นพญาวัว
เป็นวัวสายพันธุ์แคระเขาว่าอย่างนั้น
ใช่ตรงหัวเขาจะเป็นเหมือนแหลมอะ ใช่ใช่
แต่ให้ดูท้ายก่อนนะ เออดูท้ายก่อนเดี๋ยวค่อยดูหัว
หน้าผากหน้าผากโหนกนูนเป็นรูปหัวใจเลย
แต่บางคนมองเป็นแบบใบโพไงน้องใบตอง
เขาบอกว่าลักษณะที่มันเป็นมงคลอย่างแรกคือตรงหน้าผากนั่นแหละ
แล้วต้องกีบเท้าเนี่ยมันเป็นสีแดงหางเป็นสีขาวดูด้านหลัง

เออเจ้าอาวาสท่านเล่าว่าเมื่อสามปีก่อนมีคนไถ่ชีวิตวัวแคระตัวเนี้ย
ออกมาจากโรงฆ่าสัตว์แต่เนื่องด้วยคนที่ไถ่ชีวิต ของเจ้าวัวตัวนี้ออกมาเนี่ย
เขาบอกว่าเขาไม่สะดวกไม่สะดวกที่จะเลี้ยงวัวหรือว่าเลี้ยงโคตัวนี้เอาไว้
ก็เลยติดต่อทางวัดบอกรับไปดีไหมรับไปดูแลแทนได้อย่างได้ไหม
เอางี้ล่ะพอวัวตัวนี้ โอ้โหได้มาอยู่ที่วัดตัวได้มาอยู่ที่วัดแห่งนี้นะ
บอกเลยนะกลายเป็นดาวเด่น เป็นเซลปเลย
เป็นซุปเปอร์สตาร์วัวใครเขาก็มาต้องทำบุญกันที่นี่
แล้วก็แวะแวะเวียนมาเล่นหยอกล้อมารูปมาคลำมาถ่ายรูปด้วย

แล้วเขาบอกว่าวัวตัวนี้มันเชื่องมันไม่แตกตื่นคน
มันเชื่องคนแล้วมันชินเนอะเจอคนเยอะเนอะ
แต่อย่างนี้ผมว่าดูไปดูมามันก็ดูน่ารักนะ
ถ้าไม่ได้นับเรื่องของความแปลกของลวดลายของมันอะไรอย่างนี้นะ
น่าเอ็นดูคุณดูนี่กีบเท้าสีชมพู
เออ ทาเล็บมาป่ะ โอ้ย

สปาด้วย

คุณควายเขายังมีสปาเท้าเลยนะ

ก็เป็นวัวดาวเด่นซุปเปอร์สตาร์ของทางวัดไปแล้ว
แต่ไม่ได้บอกชื่อใช่ไหมเดี๋ยวตั้งชื่อให้ก่อนเดี๋ยวมาบอกแต่